ทำหน้าที่ลูกชายแล้วก็ภรรยาได้ดีมากสำหรับครั้งสุดท้ายให้กับผู้เป็นพ่อแล้วก็สามีที่ล่วงลับนะคะ
อย่างคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนั่นเองค่ะ
คือครอบครัวแล้วก็แฟนเพลงนะคะก็ติดตามข่าวเศร้านี้กันมาตั้งนานแล้ว
หนึ่งปีแล้วเป็นการครบรอบการจากไปนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาคู่ชีวิตของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณ
พร้อมด้วยลูกชายนะคะได้นำอัฐิของอาสอนเพชร
ไปลอยอังคารที่กองทัพเรือฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ
ซึ่งหลายคนมักจะเรียกว่าห่วงจุ้ยมังกร

แล้วก็มีการเดินทางกันไปด้วยรถตู้ประจำตัวคุณพ่อสอนเพชรนะฮะ
เลขทะเบียนรถคุณผู้ชมดูดี
จำตัวพ่อสอนเพชรเพราะอะไร แกกินนอนอยู่บนรถเลย ด้วยความว่าเป็น ศิลปินดังคุณผู้ชมเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปทั่วประเทศก็อยู่บนรถตู้คันนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนอกจากป้ายทะเบียนรถแล้วไปดูพิธีลอยอังคารกันหน่อยครอบครัวเขา อืม อ๋ อ

ว่าคิดถึงคนวนฟ้าสอนเพชรสอนสุพรรณ สิบเอ็ด ศูนย์สอง หกหก เมื่อวานนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม โดยพี่แขกนี่นะบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าที่เลือกมาลอยอังคารคุณพ่อที่นี่นะคะเป็น เพราะว่า ตอน ที่คุณพ่อยังมีชีวิต อยู่เนี่ย อาสอนเพชรหรือว่าคุณพ่อเนี่ยนะ ชื่นชอบใน ท้องทะเล มากๆ อืม ค่ะค่ะ ข้าพ เจ้าทั้งหลายขอน้อมไหว้ บูชา แม่ย่านาง เรือ ค่ะ อ๋อ
ชอบบรรยากาศทะเลมากแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ครอบครัวของพ่อวัยพฤษเองก็มีการนำอัฐิมาลอยอังคารที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ทั้งคู่นี้นะคะตอนที่ครั้งยังมีชีวิตเขาเป็นเพื่อนสนิทกันคุณผู้ชม
พอในวันที่แบบว่าจากกันไปแล้วอยากจะให้ทั้งคู่ได้กลับไปเจอกันในที่เดียวกันนั่นเองนะคะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังสิ่งที่ภรรยาอาสอนเพชรนะพูดถึงสามีผู้ล่วงลับด้วยค่ะ
เนี่ยคุณได้ยินไหมภรรยาอาสอนเพชรบอกว่า

ตอนลอยอังคารไปก็ขอให้ทั้งสองท่านไปอยู่ในสัมปรายภพที่แบบว่าสงบแล้วก็ที่ดี
ใช่ค่ะที่สำคัญมีตัวเลขมาฝากพวกเราด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมนะ